ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์ตรงนี้หน่อยนะครับสมุทรสงครามนะครับรถบรรทุกสิบล้อคันหนึ่งพุ่งเข้าชนผู้คนในตลาดนัด
ตายไปหนึ่งเจ็บไปสามนะฮะคนขับอ้างว่าเบรกแตกครับ
นี่ฮะรถบรรทุกสิบล้อนะครับ พุ่งชนเข้ามาเนี่ยโอ้โหแล้ว นี่ตรงปากซอยตลาดนัดเห็นไหม มีรถซาเล้งรถจักรยานยนต์นี่เขากำลัง รอข้ามถนนกันอยู่ เสียชีวิตไปหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังบาดเจ็บสาหัสอีกนะฮะบาดเจ็บด้วยนะครับอีกสามนะครับตค่ะ ลาดนัดวัดบ้านโคกเกตบุญบุญยศิริที่ตำบลปลายโพงพางอำเภออัมพวา
จังหวัดสมุทรสงครามเย็นเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางสาวกัญญาพร อายุสี่สิบห้าปีนะครับเป็นสาวโรงงาน ญาติพี่น้องหลังจากทราบข่าวก็มาที่ตลาดนัดที่เกิดเหตุ แน่นอนว่าไม่มีใครทำใจได้นะฮะ คือญาติพี่น้องเขา มาซื้อของตลาดนัดอะ ต้องมาเสียชีวิตเพราะว่าถูกรถบรรทุกพุ่งเข้ามาแล้วก็ชนเสียชีวิตเนี่ยนะครับค่ะ อืม
รถบรรทุกนี่ยังพุ่งชนร้านค้าแล้วก็แผงลอยอีกสามร้านนะครับชนจักรยานยนต์ไปอีกห้าคันกระบะอีกคันหนึ่งนะครับที่พังเสียหายมีผู้บาดเจ็บอีกสามคนนะฮะอายุหกสิบเก้าอายุห้าสิบกว่าอีกคนก็หกสิบสองถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล นี่สภาพความเสียหายนะครับ ชาวบ้านเขาก็รีบไปดูรถคันก่อเห

ไปตรวจเลือดหาสารเสพติดในร่างกายตอนนี้รอผลการตรวจเลือดอยู่นะครับแล้วญาติก็ทำเรื่องประกันตัวไปแล้วนะฮะ
วันนี้คุณเลิฟละวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับได้คุยกับเจ้าของเครื่องเสียงแล้วก็ลำโพงที่นำไปจัดตั้งที่วัดนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายด้วยคุณสุนทร นี่คุณสุนทรบอกว่าหลังจากเกิดเหตุคนขับรถบรรทุกสิบล้อลงมาจากรถด้วยสภาพมึนๆงงๆ แต่ไม่ได้กลิ่นสุรานะแต่เรื่องยาเสพติดเนี่ยต้องรอผลการตรวจสอบจากทางตำรวจ สาเหตุที่พุ่งมาชน
เกิดอะไรขึ้นนะครับแต่มีคนตายนะแล้วข้าวของพังเสียหายมีคนเจ็บอีกนะครับอย่างของคุณสุนทรนี่ก็คือเครื่องเสียงกับลำโพงนะฮะ พ่อค้า
ขายน้ำพริกคุณจิรศักดิ์ ตั้งร้านอยู่ในจุดที่รถบรรทุกเนี่ย ไปหยุดอยู่พอดีเลย ตรงศาลาวัด นี่ฮะ คุณจิรศักดิ์บอกเพิ่งมาขายของที่นี่เป็นครั้งที่สองนะครับ ตอนรถบรรทุกพุ่งเข้ามาหาเนี่ยคิดว่าสงสัยไม่รอดแน่ๆ นะสุดท้ายเนี่ยมาหยุดอยู่แถวหน้าร้านเขาพอดี ก็คือว่าระยะเนี่ย พุ่งพุ่งมาหาแน่นอนแล้วก็
แต่เราก็พยายามส่งสัญญาณมือก็คือว่าให้โบกให้เขา หักหักหักเลี้ยวขวา
ใช่ครับก็คือว่ารถนำไม่อยู่แล้วก็คือกระโดด ฉากออก
แล้วก็หันไปดูเนี่ยรถก็เอาร้านไป
มันเหมือนเหมือนกับภาพเหมือนในหนังคือว่ามันรถมันเร็วมันเร็วมาก
ใช่ครับโดยที่ว่าไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดเหตุขึ้นขนาดนี้
อะไรอย่างงี้ เอาจริงเราเราแอบโมโหไหมตอนนั้น
ก็นิดนึง คือว่าโหแบบ มันมันเป็นแบบทำไมเขาไม่ ควบคุมพวงมาลัย
ให้แบบว่า มันไปในทิศทางที่ว่าไม่ไม่เกิดความเสียหาย
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับสพอำภาวาบอกว่า
จากการสอบปากคำคนขับรถบรรทุกเนี่ย
อ้างว่าเบรกแตกนะฮะแต่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ไม่พบร่องรอยการเหยียบเบรกเลยนะฮะ
เดี๋ยวต้องไปดูอย่างละเอียดว่าตกลงเหยียบแล้วเบรกมันแตก
เบรกมันไม่ทำงานมันเสียอยู่หรือว่าไม่ได้เบรกเลย
เพราะว่าหลับในเพราะว่า เมาหรือว่าเสพยาเสพติด
ต้องรอผลการตรวจสอบก่อนนะครับผลการตรวจเลือดเนี่ยต้องรอการยืนยันก่อนนะครับ
เรื่องต้นแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วเมื่อช่วงบ่ายตำรวจก็เรียกทางฝั่งผู้เสียหายนะครับ
รวมทั้งพ่อค้าแม่ค้าที่ข้าวของเสียหายมาเจรจากลายเกลี่ยกับทางฝั่งของรถสิบล้อแล้ว
ซึ่งเขาให้ทางประกันมานะครับอาการของคนเจ็บคนเจ็บสามคนอยู่ในรถซาเล้งนะครับ
ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับแต่มีคนหนึ่งต้องผ่าตัดกระดูกขาซ้ายที่หัก
อีกคนนึงรักษาอาการซี่โครงหัก
กระดูกเชิงกรานร้าวนี่แต่ละคนนะครับ